อันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องความปลอดภัยจริงๆความปลอดภัยของครู ครูคนนี้นี่ผวาเลยนะ โดนคนแปลกหน้าบุกมาใช่ไหม บุกมาทั้งบีบคอ ทั้งตบปาก แล้วก็จะข่มขืนใน บ้านพักครู พอฟังแบบนี้คุณผู้ชมก็นี่ไงมันก็เลยกลายเป็นคำถามแล้วเรื่องนี้ในเพจเขาเอามาแฉเอามาแชร์ครับยังไงอะ เออ โอ้โฮเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โฮ นะเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นบอกว่าเป็นเรื่องของ
ของครูผู้ช่วยคนหนึ่งอายุ ยี่สิบหก ปีที่ขอนแก่นค่ะ แล้วโดนคนร้ายเนี่ยเข้ามาจะทำไม่ดีไม่ร้ายจะมาข่มขืนนั่นแหละ ในบ้านพักครูแล้วก็อยู่ในโรงเรียนเลย เหตุการณ์เนี้ยเกิด
ขึ้นกลางดึกเมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมา ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะ โดน
ตำรวจสพน้ำพองเนี่ยจับกลุ่มตัวได้ชื่อว่านายอนุวัฒน์อายุ
สามสิบสาม ปี แต่ถามว่านี่นี่ที่สติ๊กเกอร์หมีแพนด้าแปะอยู่
นั่นนะคะ ครูในโรงเรียนเขายังภาวะนะกับเหตุการณ์ที่เกิด
ขึ้นแล้วก็เลยเอ๊ะ เขาตั้งคำถามค่ะอันนี้น่าชัดๆไม่มีอะไร
แปะละ ตั้งคำถามถึงการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กำนันมา
ถึงที่เกิดเหตุแล้วต้องโทรประสานชมรมโทรประสานผู้ใหญ่
บ้านคืองงว่าทำไมในเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุแล้ว
อย่างผู้ใหญ่บ้านมาถึงแล้วนะแต่ต้องกลับไปใส่ชุดเอาตำรวจ
คือคำถามที่สงสัย ล่าสุดค่ะนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่
ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะ สรุปนะครูที่เป็นครู
ผู้เสียหายไม่ไหวอะค่ะไม่ไหวที่จะสอนต่อที่นี่อีกแล้ว
เพราะว่าไม่มั่นใจเรื่องความปลอดภัยขอย้าย
ย้ายไปสอนโรงเรียนที่อยู่ใกล้บ้านคือย้ายไปอยู่ที่อื่น
เพราะว่าไม่รู้ว่าถ้าเกิดฉันสอนอยู่ที่เนี่ยฉันจะเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกหรือเปล่า
แล้วครูที่เป็นคนส่งเรื่องมายังเพจดังเนี่ยยังสอนอยู่นะเขาเล่าให้ฟัง
บอกว่าไอ้วันนั้นวันที่เกิดเหตุชาวบ้านเห็นแล้วแหละ
ว่าครูผู้เสียหายครูผู้ช่วยนะวิ่งมาแบบตกใจเลยแล้วก็ร้องไห้มาเลย
ตะโกนบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยโดนคนร้ายบีบคอโดนตบปากแตก
พยายามจะข่มขืนทีนี้พอครูคนอื่นได้ยินเสียงร้อง
คนในหมู่บ้านได้ยินก็รีบวิ่งไปช่วยจับตัวคนร้ายค่ะ
จับตัวคนร้ายได้ก็จริงนะชาวบ้านกับครูเนี่ย
ทุกคนคิดเหมือนกันเลยว่าเอ๊ะทำไมอะ
ทำไมเจ้าหน้าที่ถึงทำแบบนี้
คือเขาติดใจการทำงานของเจ้าหน้าที่
เนื่องจากคนก่อเหตุนี่ก็ถือว่าเป็นภัยต่อสังคมถูกไหม
คนก่อเหตุคนนี้ที่นั่งอยู่ท้ายกระบะของสพน้ำพอง
เคยติดยาเสพติดเคยก่อเหตุเผาบ้านตัวเอง

แล้ววิธีการหรือระยะเวลาในการจับกลุ่ม
ทำไมมันเนิ่นนานทำไมมันถึงล่าช้า
เราฟังจากฝั่งผู้เสียหายฟังจากฝั่งคุณครูฟังจากฝั่ง
ชาวบ้านแล้วเราก็ต้องไปถามกับทางฝั่งผู้ใหญ่บ้านด้วย
เพราะว่าตอนแรกฝั่งผู้เสียหายเขาบอกว่าผู้ใหญ่บ้านมาถึง
แล้วแต่ต้องกลับไปใส่ชุดต้องไปเปลี่ยนกางเกงเพราะอะไรนี่ค่ะ
ก็นี่ไงก็เลยไปถามผู้ใหญ่บ้านทำไมอะทำไมต้องไปเปลี่ยนกางเกงก่อนจับกุมอะคะ
ผู้ใหญ่บ้านเขายอมรับว่าอ๋อผมไปเปลี่ยนกางเกงจริง
เปลี่ยนไม่ถึงห้านาทีแล้วก็ยังคุยกับทางกำนันอยู่เลยว่า
จะเปลี่ยนทำไมใส่กางเกงขาสั้นก็จะได้เตะปากคนถนัด
แต่ที่ผมต้องไปเปลี่ยนเนี่ย
ชาวบ้านจะได้แยกออกว่าคนไหนคือเจ้าหน้าที่

คือเปลี่ยนจากขาสั้นเป็นขายาวเพื่อให้ชาวบ้านเขาแยกออก
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าคุยกับกำนันแล้ว
ทีนี้เรื่องคดีล่ะทำไมถึงล่าช้า
เพราะว่าครูฝั่งผู้เสียหายเนี่ย
เขาบอกว่ากว่าจะมาระงับเหตุปลาไปชั่วโมงหนึ่งแล้ว
ผู้กำกับสพน้ำพองชี้แจงแบบนี้ค่ะ
ตำรวจใช้เวลาประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีนะในการเข้าระงับเหตุ
คือเนี่ยอันนี้คือผู้กำกับบอกนะ
งั้นก็บอกกันคนละอย่างใช่ คนละแบบนี่
เพราะว่าทางฝั่งครูผู้เสียหายบอกว่าใช้เวลาไปชั่วโมงหนึ่ง
รับสารภาพว่าเสพยาแล้วก็เข้าไปไปใช้กำปั้นชกที่ท้อง
แล้วก็กระทำอนาจารย์ฝั่งครูผู้เสียหาย
ฝั่งครัวก็ขัดขืนจนดิ้นหลุดแล้วก็ถีบผู้ก่อเหตุหนีรอดมาได้
ก็แจ้งข้อหาไปนะคะบุกรุกเคหาสถาน
โดยใช้กำลังประทุษร้ายทำร้ายร่างกาย
กระทำอนาจารย์เสพยาบ้าตอนนี้คุมตัวส่งฟ้องศาลจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็ฝากขังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือคำชี้แจงจากทางฝั่งผู้กำกับค่ะ